ค่ะก็ภูมิใจค่ะที่เขาให้เกียรติเราเพราะว่าขวัญเชื่อว่า Gateway at บางซื่อเนี่ยค่ะเอ้ย Gateway at บางซื่อขวัญว่าน่าจะเป็นเอ่อแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครเลยด้วย เพราะว่าเขาจะรวมครบทุกกิจกรรมค่ะไม่ว่าเราจะสายไหนจะ train เอ่อเรื่องสุขภาพ เรื่องอาหารการกิน

ค่ะก็ Grand Opening นะ

มีหัวใจตอนนี้ไหมคะวันนี้ ถ้าให้
ความสัมพันธ์มันอะไร ก็รักทุกคนค่ะ

ค่ะ อืมเออ มันดูเหมือนค่อนข้างจะรวดเร็วพอ ก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้รวดเร็วนะคะ ก็ เออถามพี่เขาดูนะคะ แต่ว่าเริ่มรู้จักพี่เขาก็คือการทำงานค่ะทำงานกัน นานเท่าไหร่

เออขวัญว่าน่าเป็นคำตอบที่
คนนะคะคือเราก็ไม่ได้สามารถเข้มแข็ง

ตลอดเวลาพอถึงจุดหนึ่งแล้วก็อยากมีใคร

เราคอยแบบเหมือนเป็นที่พักที่พึ่งที่พิงให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เอง อืม ใช่ค่ะ ก็แบบว่าตอนนี้นี่คือยอมรับแล้วว่าเอาศึกษาดูใจกับไฮโซ ขวัญเนาะขวัญรักทุกคน ขวัญบอกแล้วขวัญรักทุกคน ค่ะ ใช่ ขยี้ไปอีก รักทุกคนแต่ อาจจะรักไม่เท่ากันอะไรอย่าง งี้ จริงๆแล้วความสัมพันธ์ตอนนี้คืออะไรกับไฮโซแพทริกขวัญ
สร้างง่ายครับ
ชีวิตเราอะค่ะ อืม แต่เราก็ลงรูปก็แบบเหมือนเปิดตัวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบตัดสินใจลงรูปอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เกียรติเราเราเราก็ขอบคุณเพราะว่าพี่เขาเป็นคนลงรูปก่อนซึ่งเราเป็นผู้หญิงเราก็รู้สึกดีที่เอ่อ

คุณแม่ก็ ก็
คุณแม่ดีค่ะ คุณ แม่ก็รักพี่เขาค่ะ เพราะว่าพี่เขาเป็นคนดีสำหรับขวัญก็โอ เค
อะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ดีแบบนี้ตลอดไป

หมด ก็ฝากอะค่ะก็อย่า เอ่อ

คนบ้างไหม เขิน แสดงว่าขวัญ เขินค่อนข้างเขิน เออ ก็ อืมไม่ ก็บางอย่างเราก็ขวัญก็รู้สึกว่ามัน เนาะ

อยู่บ้านทุกวันเลยค่ะ คือถ้าไม่ออกไปทำงาน
มีเวลาได้ไปไหนเลยค่ะ แสดงว่าทุกวันนี้คือขวัญก็ไม่โสดแล้ว อะให้พยักหน้าก็ได้ไม่ต้อง
เขาเชิญเราเข้าไปไปเที่ยวไปทำงาน เราไปข้างนอกคือด้วยความผู้ชายเขาก็ดูแลผู้หญิงเราเป็นสุภาพบุรุษเขาก็มา
ภัยอะไรให้เพราะว่าเราก็ไปผู้หญิงคนเดียว
เราแค่ไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราค่อนข้าง

เขาพี่พี่เขาดีดีกับขวัญ อืมอืม
น่ารักเลย ขอบคุณค่ะก็ขอบ
ทุกคนที่แบบเออรักทั้งขวัญแล้วก็รักทั้งพี่แพทริกอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็คอยให้
กำลังใจเพราะว่าเราทุกคนก็ทราบว่าเราผ่านอะไรมาก็ก็ตอนนี้ขอมีความสุขมากถูกมาเยอะ

หาคำตอบได้ช่วงไหนเมื่อไหร่แค่นั้นเอง ขวัญว่าขวัญโชคดีที่อะไรอะไรมันผ่านไปเร็ว อืมอืม กับครั้งนี้นี่เราแบบว่าคาดหวังแบบให้มันเป็นครั้งสุดท้ายแบบรักกันเลยหรือเปล่า ก็เหมือนทุกคนนะคะทุก
ใครอยากพบกับความผิดหวังหรือว่าความเสียใจความเจ็บช้ำหรอกขวัญก็คือหนึ่งในนั้น ขวัญค่ะมันมีเรื่องหนึ่งที่เหมือนขวัญ

คู่กันแล้วแบบแท็กโรงแรมไปรีสอร์ทแล้วคนก็ เลยแบบอ๋อไม่ใช

ดอกไม้อะ เออคนก็จะสับสนว่าขวัญแบบได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่าอย่างว่าวิวาค่ะ ถ้าเกิดพี่ๆไปที่บ้านจะทราบว่าผมไม่น่าจะรัก

ขวัญซีเรียสไหมกับข่าวที่เกิด

อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เป็นแค่หยิบ

แม่เป็นห่วงไหมคะพอข่าวมันออกมาในแง่ดี
หนูสตรองค่ะตอนนี้ เออก็

ผ่านกล้อง ผ่าน

อย่างรูปนั้นเป็นเห็ดนะ ชอบชอบเป็นดอกไม้ชอบรูปดอกไม้ ความฝันรักบ้านก่อน พอแล้วพอแล้วเรื่องพอ มันไปถึงมันไปถึงไหนแล้วเรื่อง
เอานิดนึง มัน
มาเรื่อยๆจนเราแบบ overload มันเยอะไปแล้วปัญหาอะไรเงี้ ยก็ ให้ผู้ใหญ่จัดการหลังหลัง
หลังจากที่เราแถลงข่าวไปมันมีแบบเจรจากันนอกรอบไหม?
ว่าแบบ เขาก็ไม่ ติดต่อมา ไม่นะคะเขา เราเราเรายื่นไปค่ะแต่ว่าเขา

เออมันไม่สู้ดี ตั้งนานแล้วค่ะ

อเรนนี่ว่าที่เต็มประกาศเหมือนกันนะครับ
ก็ให้เป็นไปตามนั้นนะคะ
ผู้ใหญ่เขาจัดการแล้วกันเพราะว่าหลักฐานทุกอย่างมันก็

สองที่บ้านไฟ อืม
ละเอียดเพิ่มเติมใช่ไหมคะ

ทนายอะวิเคราะห์ความเป็นจริงถูกต้อง

ไม่ใช่สภาพครัวบ้านเราเราเรา

ใช้อย่างนั้นไป สุภาพสตรี
ยังไม่กล้าใช้อะ เราก็ยังปล่อยเขาอยู่อย่างนั้นไป เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ครัวสองฝั่ง รวยอะ
มีครัวไทยกับครัวฝรั่งเงี้ยเหรอขวัญ พัง
หยุด พอแล้ว จริงๆเครียดเครียด

หนูบอกว่าให้พอพอแล้วรักทุกคนค่ะ ไปค่ะ โอเค ขอบคุณครับ